เรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม
พอไปเล่นพนันออนไลน์หมดตัวแล้วยังไงต่อคะ
ก็กลับกลายมาผันตัวกลายเป็นโจรค่ะคุณผู้ชม
งัดร้านทองหวังว่าจะเอาทองเนี่ย

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลย
ตำรวจสพแม่ปิงที่เชียงใหม่เขาก็แกะรอยนี่แหละค่ะ
จนไปจับกลุ่มนายธีรศักดิ์เปียศาสตร์อายุสิบเก้าปีเองนะคะ
เป็นชาวสุโขทัยข้อหาก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
ซึ่งมีของกลางเงินสดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แล้วเจอพระเครื่องอีกร้อยกว่าองค์ไอแพดอีกเครื่องนึงนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
คนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกเข้าไปในช่องตรงหลังคา
ด้านหลังร้านทองชื่อดังสองร้าน
อยู่ริมถนนสายเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยนะคะ
แล้วคนร้ายก็งัดเอาพระเครื่องเล่มทอง
เอาเงินสดที่ไว้ในลิ้นชักหลังตู้ทองหนีไป
ซึ่งคนร้ายได้เงินสดไปประมาณหมื่นกว่าบาท

แกะรอยไปก็เห็นว่าคนร้ายใช้ผ่านะ

ขี่ไปไปจอดที่หอพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
ทีนี้ตำรวจเขาได้หลักฐานแบบนี้

แล้วก็บุกเข้าไปจับกลุ่มได้ของกลางค่ะ
แล้วผู้ต้องหาเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ปี๓

ทีนี้อย่างที่บอกเรียนไปด้วยเล่นพนันออนไลน์ไปด้วย
พวกค่าเล่าเรียนค่ากินค่าอยู่
แทนที่จะเอาไปใช้นะเอามาลงกับการพนันออนไลน์หมดเลย
ทีนี้ทำยังไงหน้ามืดตามัวไม่มีเงินเหลือก็เลยต้องมางัดร้านทอง
จะเอาตังค์นี้ไปจะเอาทองไปขายแล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่าหอพักมาจ่ายค่าเทอม
ทีนี้พอถูกจับเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหมดอนาคตเลยนะ